ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

เกษตรกรใช้พื้นที่เพียงหนึ่งไร่ปลูกผักขายสร้างรายได้งามๆได้ทุกเดือน
แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นเกษตรกรสุดปังได้เลยไหมครับ
พื้นที่หลังบ้านของเกษตรกรเขาน่ะไม่ว่างเปล่ามาสิบปีแล้วนะ
อยากรู้ไหมว่าเกษตรกรเขาทำเงินได้อย่างไร
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านของป้าบัวลอยครูสอนอายุหกสิบเอ็ดปี
อยู่ที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ที่บริเวณหลังบ้านปลูกผักสวนครัวแบบเกษตรอินทรีย์
เน้นใช้ปุ๋ยคอกน้ำหมักชีวภาพและสมุนไพรเกี่ยวกับใบสะเดาหมัก
ในการฉีดพ่นไล่แมลงครับ
ที่เล็กตรงนี้พอเดินเข้ามาก็จะมีแปลงปลูกผักอยู่หลากหลายชนิดเลยนะครับ
มีทั้งผักบุ้งจีนถั่วฝักยาวมะเขือแตงกวา
เป็นผักที่ปลูกหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีเลยครับ
ยังยังยังไม่พอมีกล้วยมะพร้าวและใบเตยด้วยครับ
ป้าบัวลอยครับปลูกผักแบบหมุนเวียนมานานแค่ไหนแล้วครับ
เป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ ปลูกข้าวโพดปลูกถั่ว ปลูก มะเขือ
แล้วก็มีผักบุ้งด้วยถั่วก็เปลี่ยนเวียนกันปลูก
แล้วก็มีกล้วยมีอะไรก็ปลูกไปมีขายทุกวัน
โอ้โห ผมชอบตรงที่บอกว่ามีผักขายได้ทุกวันนี่แหละครับ
เทคนิคของเกษตรกรของเขาก็คือการปลูกพืชผักหมุนเวียนจากหลากหลายชนิด
เพราะว่าผักชนิดไหนที่โตก่อนก็เก็บก่อน
ป้าบัวลอยและครอบครัวก็ไม่รอช้าเก็บขายทันที
ทำให้ป้าบัวลอยนะมีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่าสองหมื่นบาทเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ